ว่าโอ้โหขนลุกเลยใครได้ฟังเรื่องนี้
เพราะว่าเพื่อนบ้านบอกว่าเพื่อนข้างห้องที่ตายเนี่ย
เมื่อวานยังเห็นกันอยู่ระดับยังเห็นเดินผ่านหน้าห้องแล้วมองเข้ามาในห้องเธอด้วย
แล้ววันนี้มาบอกตายไปสามถึงสี่วันแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
นี่เป็นพื้นที่ที่อำเภอบางคนทีนะคะที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวใต้ถุนสูง
ตรงชานหน้าบ้านพบศพนายธเนธค่ะเจ้าของบ้านเสียชีวิตอยู่ในสภาพที่ไม่สวมเสื้อ
ใส่กางเกงตามลำตัวมีคราบแป้งมือขวามีแป้งติดเต็มมือเลยนะคะ
แต่ว่าไม่มีร่องรอยบาดแผลอะไรเสียชีวิตมาเบื้องต้นชนะสูตรแล้วเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ วันค่ะ
ในที่เกิดเหตุและศพก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้ายด้วย
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังนะคะว่าปกตินายธเนธเนี่ยเขาจะอยู่คนเดียว
แล้วก็ชอบไปช่วยงานที่วัดเกาะใหญ่
ก่อนจะพบศพนายธเนธเนี่ยเพื่อนบ้านสามคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
บ่ายสองเมื่อวาน ก็เห็นธเนธเดินผ่านหน้าบ้านยังหยุดยืนมองเข้ามาในบ้านอยู่เลย
แต่ลักษณะหน้าตาดูดำคล้ำเลยดูเหนื่อยหอบด้วย
ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเออคงออกไปข้างนอกแล้วแบบแดดมันร้อนอะคงจะเหนื่อยอะเนอะ
เห็นกลางวันแสกอย่างนี้เลยเหรอ ใช่

โอ้โหกลิ่นอะไรมันโชยแมลงจังเลยเดินไปดูกัน
เอ้าธเนธเสียชีวิต
ตกใจมากรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
แต่ตกใจยิ่งกว่าตรงที่เจ้าหน้าที่บอกว่า
ต้นคุณธเนธเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ วันแล้วครับ
สามคนที่ช็อกบอกเอ้าแล้วเมื่อวานที่เห็นคืออะไร
แล้วตอนเย็นเคยเห็นเขาอีกไหม ไม่เห็นไม่เห็น
เมื่อวานที่เห็นนั่งกันอยู่เนี่ยเห็นสามคน สามคนเลย
สองก็เมื่อกี้เถียงกับพวกนั้นเขาว่าเมื่อวานยังเจออยู่เลยเถียงกับพวกพวก
จ้องจ้องมองหน้าอีนี่เลย อืม เชื่อว่า อืม แล้วลักษณะที่เห็นเนี่ยเขาเป็นยังไง
ก็ เป็นคน คน ปกติเลย หน้าดำหน้าดำดำ เขา ก็มองดูเหนื่อยๆปกติแล้วมันก็มองแล้วเดินเข้าไปเงี้ย จริงเออ แล้วแล้วพอเราทราบข่าว
ตอนไหนว่าว่าเขาตายแล้ว ตกใจไม่เชื่อ
ที่เขาบอกว่าตายแล้วเราก็ตกใจแต่ว่าบอกตายสามวันนี้เราก็
ไม่เชื่อเราก็ไม่เชื่อเพราะเมื่อวานเนี่ยเพิ่งเจอเขาอะเพิ่งเห็นเขาเดินเข้าไปเนี่ย
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม ไม่เคยเลย
ครั้งแรกเลยใช่ไหมครั้งแรกที่เขาเดินมาผ่านแล้วมอง
ไม่ต้องกลัวอีกกี่วันก็ไม่รู้เดี๋ยวเกิดมาให้เราเห็นนี่ และกอง
พูดกันแล้วเราก็เลยพูดว่า หรือว่าวิญญาณมันมาบอกให้เราไปดูมันที่บ้านวะ ก็เลยเพิ่งจะพูดกัน เออ

พอกูคนลุกเลยเนี่ย

วันมาแล้วเราก็ไปเถียงกับพวกเขาว่าทุกวัน
สงสัยคืนนี้ได้นั่งคุยกันทั้งคืนแน่เลยค่ะสามท่าน

แต่ที่แน่เจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่ฟันทงนะคะว่าคุณธเนศเสียชีวิตจากอะไร
เดี๋ยวต้องรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เบื้องต้นคิดว่าอาจจะเป็นโรคประจำตัวหรือไม่ก็อากาศที่ร้อนจนทำให้วูบค่ะ